บ้างไฟ เออ

เมื่อวานเอาข้าวหลามกลับบ้านมา แหมไปเมืองชนไปแถวไอ้ตลาดน้องมนต์คุณเป็นบ้องเลย
แต่นี่คือบ้างไฟเหรอ เป็นดวง นี่ บ้างไฟเป็นดวงดวงขึ้นมาแบบนี้เพราะว่า
ไหร่สิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด ริมฝั่งแม่น้ำโขงเขาก็ ค่ะ

ที่จังหวัดน้องคายครับ
นี่นี่นี่นี่นี่นี่นี่ เห็นไหม
มันต้องเห็นดิ ต้องมาอีก
ขึ้นตรงนี้ ทำไมถ่ายไม่เห็น จริงเหรอ
ฉันก็เห็น เพิ่งจะพูดอยู่เลยว่าไม่เห็น ใครถ่ายทันนะ ใครยังไม่เห็นไอ้บ้าตรงนี้เห็นอยู่ เงียบเงียบดูดิฟังเสียง ก็จะดีสักเนี่ย

เดี๋ยวไม่มาเดี๋ยวบ้างไฟพญานาคไม่มา

มาเฝ้ารอนะฮะทุกครั้งจริง
เชื่อว่าจะได้เห็นบ้างไฟพญานาค
คือสีสันมันจะแตกต่างกันออกไปเขาบอกว่าครั้งนี้ออกมาเนี่ยเป็นสีชมพูฮะ ลอยขึ้นสู่ท้องฟ้ายังได้
คลิปเนี่ยที่เนี่ยจังหวัดหนองคายนะครับโดยบ้างไฟพญานาคเนี่ยได้ปรากฏให้นักท่องเที่ยวได้เห็นเขาบอกว่าอย่างนี้

ค่ะ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที
จะเอาวินาทีด้วยไหม เออเอาหมดตอนนี้ตัวเลขเอาหมด
อะวินาทีไม่มีเอาแค่นาทีพอ พูดทำไม
ที่นี่ฮะที่บ้านท่าม่วงตะบนรัตนวาปีอำเภอรัตนวาปี
ตรงนี้เห็นหนึ่งลูกนะครับคุณผู้ชมครับ
อะงั้นจากนั้นฮะในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกา หกโมงเย็นพอดิบพอดี
เขาบอกว่ามีลูกไฟพญานาคขึ้นมาให้นักท่องเที่ยวได้ชมอีก
ที่ตรงไหนบ้านต้อนฮะบ้านต้อนตำบลบ้านต้อนอำเภอรัตนวาปี
ตรงนั้นเนี่ยอีกหนึ่งลูกตอนหกโมงเย็นพอดี
อะส่วนที่บริเวณหน้าวัดไทยในเขตเทศบาลตำบลพลพิสัยอำเภอพลพิสัย
เขาบอกว่าปีนี้มีลูกไฟพญานาคเกิดขึ้นให้นักท่องเที่ยวได้ชม
ลูกแรกจุดตรงนี้นะมาตอนเวลาสิบแปดนาฬิกายี่สิบห้านาที
จากนั้นลูกที่สองเบิ้ลขึ้นมาเลยมาด้วยเวลาสิบแปดนาฬิกาสามสิบหกนาที
จนถึงสักทุ่มหนึ่งอะ เฉพาะที่บริเวณหน้าวัดไทยเนี่ย
มีลูกไฟเกิดขึ้นจำนวนสี่ลูกนะเอาเป็นว่ามาหลายจุดหลายลูกอยู่เหมือนกัน
พอถึงสักประมาณสองทุ่มจุดที่มีลูกไฟเกิดขึ้นมากที่สุดคือบริเวณบ้านต้อนฮะ
ตรงนั้นบ้านต้อนเนี่ยโอ้โหที่อำเภอรัตนวาปีเนี่ยยิงแบบโอ้โหยี่สิบเก้าลูก
ปุ๊บโผล่ขึ้นมาตรงนั้นเยอะเลย
เขาบอกว่ายังมีการกระจายอีกหลายจุดรวมแล้วเนี่ยเจ็ดสิบสามลูกนะ
แต่เราเอามาให้เห็นทั้งหมดคงจะไม่ไหวแล้วฮะมันมามากมายหลายลูก
ชาวบ้านเขาก็มีล่ำลือกันออกไปว่านั่นคือบ้างไฟพญานาคใช่หรือเปล่า

และก่อนที่จะได้ชมปรากฏการณ์บ้างไฟพญานาคที่ลาน
นาคาเบิกฟ้าหน้าวัดไทยอำเภอชุมพล
อำเภอพลพิสัยก็ได้มีการทำพิธีเปิดงาน
และรำวงสวงพญานาค พญาพิสัยสัตนคราช
ปีนี้เนี่ยนางเอกชื่อดัง
เอ่ยชื่อมารู้เลย
ใครคะ น้องใบเฟิร์น

สวยไหม อย่างสวยฮะสวมชุดไทยเนี่ยนะฮะมาด้วยลายผ้านาคา สวยมาก
สวยมากเลยสีอิดเธอว่างั้นนะ
แต่ของเธอน่าจะเป็นแบบสี สีครามใช่ไหม เป็นสีคราม
เอานี่มีเป็นลายผ้าของอำเภอพลพิสัยโดยเฉพาะเลยนะ
มาร่วมรำวงสวงร่วมกับนางรำอีกเท่าไหร่ เป็นพันคน

รำอยู่อย่างนี้อ่อนช้อยอ่อนช้อยให้ได้บันทึกภาพกันไปสิบห้านาทีนะครับ
สวยสวยงามจริงผมหมายถึงน้องใบเฟิร์น
น้องใบตองคุณก็เพลินแหมรับคำชมไปเรื่อย
ก่อนนะเอาปีหกห้าก่อนนะปีหกห้าเพราะปีนี้เดี๋ยวยังนับไม่จบ
ปีนี้เดี๋ยวรอยืนยันอย่างเป็นทางการเมื่อจบเทศกาลจะมีทั้งหมดกี่ลูกเดี๋ยวว่ากันไป

ซึ่งบรรยากาศเนี่ยริมฝั่งก็จะเป็นแบบนี้แหละคุณผู้ชมนะคะ